ตอนนี้เราพยายามที่จะให้ท่านดูเพื่อจะไล่เรียงมาดูว่าแต่ละคนเคยพูดไว้ว่ายังไง
โดยเฉพาะพยานปากสำคัญอย่างเจ๊บ้าบิน
เจ๊บ้าบินก็เคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ยืนยันว่าขายให้ครูปรีชาแบบไหนอะไรยังไง
ก็เคยพูดเอาไว้ว่าทำไมเขาต้องให้หมวดจรูนซึ่งเป็นตำรวจเก่าที่กาญจนบุรี มาพูดมาคุยกันที่บ้าน
แล้วก็ให้แบ่งเงินกับครูปรีชาคนละสิบห้าล้านเนี่ย
ค่ะเดี๋ยวลองย้อนไปฟังดูหน่อยนะฮะ

ครับ เพื่อนที่ชื่อรัตนาพรนี่แหละเขาก็บอกว่าตัวเอง
มีเลขสองหกไหมแม่ค้าก็บอกว่าตัวเองเรามีสามชุด มีสองสองหก
สามสองหกแล้วก็เจ็ดสองหกเพื่อนรัตนาพรก็บอกตัวเอง
เอาเจ็ดสองหกให้เราก็แล้วกันนะแม่ค้าก็ดึงแล้วก็นับนับนับ
แล้วก็ส่งให้เขาไป แล้วของเขาก็อันนี้เป็นกระบวนการ
ของเขาแล้วแหละ ที่ที่ส่งให้กี่ใบ ส่งให้ห้า
ยืนยันล้านเปอร์เซ็นต์เลยว่าเอาจากแผงที่นี่ไปจริงๆให้พี่รัตนาพร พี่คนที่ขาย
ไว้ก่อน บอกให้หาสองหกให้หน่อยพูดสองตัว แต่โดยที่เราชอบเจ็ด
เราก็เลย คอมเมนต์ไปที่เจ็ดว่า

เราก็เลยหยิบให้เขาว่าเอาเจ็ดสองหกทั้ง

เราต้องการ save ต้นทุนให้ลูกค้าด้วย

หนึ่งคนเป็นครูเหมือนกันแต่เราก็ไม่แบ่งให้

ยืนทักทายกับเพื่อนเพื่อนก็

ว่า เลขมาถึงมือครูปรีชาเลย

ไม่ใช่เพื่อนโดยตรงคือเขาเป็นลูกค้า
คุณป้ารัตนพรยืนยันใช่ไหมว่าคุณครูปีชาเนี่ย

แผงคุณป้าจริงๆป้าผู้ขายให้จริง เราเป็นคนขายให้ครูปรีชาจริงๆค่ะ เราไม่ใช่ขบวนการ ไม่มีหรอกครับใครเป็นคนพูดฮะ ว่าเจ้าที่ตำรวจ
แล้วก็มากล่าวอ้างก็ทำให้เกิดความเสียหายนะครับเดี๋ยวก็ถ้าเกิดความเสียหายก็จะต้องมีการฟ้องร้องกัน
ตอนนี้เราก็สอบพยานบุคคลไปหลายปากแล้วนะครับ
ทั้งฝ่ายของอาจารย์ที่อ้างว่าซื้อสลากกินแบ่งที่ถูกรางวัลที่หนึ่งไป
โดยมีพยานก็คือพวกแม่ค้าที่ขายให้
เขาก็ยืนยันว่าขายเลขนี้ให้กับอาจารย์จริง
ส่วนทาง หมวดจรูนนะครับซึ่งเป็นคนไปเบิกเงินรางวัลเนี่ย
เราก็สอบสอบปากคำสรุปไว้แล้ว
แล้วก็สอบ ทางลูกแล้วก็ภรรยาที่รู้เห็นว่า
เป็นพยานบุคคลที่สอบไว้ทั้งสองฝ่าย